ที่อุดรธานีก็มีเหตุลักรถจักรยานยนต์เหมือนกันนะคะ

ใครที่ต้องใช้รถจักรยานยนต์

ล็อกรถทุกครั้งถึงแม้ว่าจะลงไปแค่แป๊บเดียวก็ตามนะคะ

คือเดินทานลูกชิ้นสบายอารมณ์

ก็เปลี่ยนเป้าหมายมาคันที่สองเนี่ยค่ะ
คันที่สองเนี่ยเป็นของนายมนตรีหันจางสิทธิ์อายุยี่สิบเอ็ดปี
ชะล่าใจไงเพราะว่าเห็นว่าจอดอยู่ที่หอพัก

เจ้าของตื่นมาน้ำตาแทบร่วงเลย

เหลือแต่ร่องรอยที่ถูกโจรกรรมไป

ให้ตำรวจช่วยติดตามรถกลับมาค่ะ

ตัวเองเนี่ยเสียรถจักรยานยนต์
เพราะว่าประมาทแท้เลยนะคะ

เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ